ต่อที่ฟุตซอลกันด้วยกับลีกสูงสุดครับฟุตซอลไทยลีก
คู่นี้ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดให้ชมกันด้วยนะครับ
เป็นนัดที่ห้า ซึ่งสมุทรสาครนั้นเปิดบ้านเจอกับสุราช
สมุทรสาครก็ถือว่าปีนี้เตรียมทีมมาเริ่มจะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
สุราชเนี่ยไม่มีสามแข้งหลักอย่างกิติพงศ์โพชัยนพดลโคเพิ่มทรัพย์นะครับ
แล้วก็พรเจริญแรงฤทธิ์ที่โดนโทษจากเกมที่มีปัญหาชกต่อยกันกับผู้เล่นมอธรรมศาสตร์ยังบลัดนะครับ
สุราชนำก่อน หนึ่งศูนย์ เมื่อสักครู่นะครับจากปรัชญาศรีมันตะนะครับนาทีที่ ห้า
แต่ว่าสมุทรสาครโหลูกนี้สวยจริงๆครับตีเสมอนาทีสิบสี่จากธนาทิพย์แสงสังครับ
แล้วก็นาที ยี่สิบแปด ครับสุราษฎร์ได้จุดโทษนะครับ จังหวะของปัญญาบัวคำ ล้มตัวสกัดแล้วล้มครับ
ไม่ตั้งใจนะครับมือเนี่ยไปแตะพื้นแล้วดันไปโดนบอลครับแล้ววิถีบอลเนี่ยเข้ากรอบนะ
จากการยิงสุราชเสียจุดโทษเรโต้ยิงให้สุราชนำสองหนึ่ง
ยิงเสยคานเด็ดขาดมากนาทีสามสิบ แต่สุราษฎร์ทีมเยือนก็นำเป็นครั้งที่สามจากความยอดเยี่ยมของพงศกร
จันทรสาขาครับ ยิงแปรเต็มๆนะครับแรงมากๆนะครับ สาม
แต่ช่วงวินาทีสุดท้ายครับก่อนที่ สัญญาณจะดังนะครับ
สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันจะดังยิงตีเสมอได้ก่อนครับ

บอลฉลับทางเลโอโรซันตาน่าเข้าไปครับ

โอ้โหสุราชยังอยู่ที่สามครับขึ้นจากฝูงไม่ได้
มีสิบเอ็ดคะแนนตามหลังการท่าเรือ
นี่ครับบอลฉลับนะครับเลยเปลี่ยนทาง

ผลอีกสองคู่กรมทางหลวงครับเอาชนะ

แล้วก็นนทบุรีแพ้ราชนาวีไปหนึ่งประตูต่อห้าครับ